อย่างที่เกริ่นเอาไว้ภาพหวาดเสียวนะคะที่เราได้เห็นกันนะคะ
ก็คือว่าคนร้ายอยู่บนรถกระบะแล้วเจ้าของบ้านนะคะกระโดดเกาะฝากระโปรง
คนร้ายก็ขับรถลากไปแล้วสุดท้ายเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยหล่นลงมา
แล้วเราก็เห็นภาพเขาถอยรถลงมาทับเจ้าของบ้านค่ะ
ที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะก็คือเจ้าของบ้านเขาเกาะไปที่ฝากระโปรงนะคะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยคือถูกรถทับอะค่ะถอยมาทับด้วย
แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นผู้ชายคนนึงเนี่ยวิ่งมา
คนนั้นคือพ่อของคนที่หล่นลงไปค่ะ ครับ
พยายามจะเอาอะไรบางอย่างเคาะไปที่กระจกรถของคนร้าย

กล้องวงจรปิดจับภาพได้ค่ะนะคะ
คือคนขับรถกระบะคันนี้มาขโมยสายทองแดงคอมแอร์แผงโซลาเซล
แล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านกำลังจะขับรถหนี
คุณเจริญเกรดมงกุฎค่ะเจ้าของบ้านเห็น
ก็เลยกระโดดเกาะฝากระโปรงหน้ารถไป
เขาก็พยายามจะหนีนะคะคนคนร้ายเนี่ยค่ะ
ขับรถเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาจนคุณเจริญตกลงมาจากรถ
แล้วก็ถอยรถทับจนเขาเสียชีวิตนะคะ
ขับรถหนีไปทางเส้นทางพระพุทธบาทโคกตูม
ตำรวจเนี่ยนะคะตอนที่ตำรวจมาที่เกิดเหตุเนี่ย
ร่างของคุณเจริญอยู่ริมถนนกระเป๋าหน้ามีซองปืนสั้นเหน็บอยู่

พ่อของผู้เสียชีวิตนะคะคุณสำเริงบอกว่า
เห็นลูกชายเกาะหน้ารถกระบะคนร้ายก็เคยขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามไป
ไล่ตามมาประมาณหนึ่งกิโลแล้วเห็นคาตาเลยค่ะว่าคนร้ายเบรกรถ
พอเบรกปุ๊บลูกชายร่วงลงมาจากรถแล้วก็ถูกเหยียบซ้ำหลายครั้งด้วย
เนี่ยค่ะเนี่ยสุดท้ายแล้วเขาก็เลยเอาเคียวเกี่ยวย่าเนี่ยทุบไปที่กระจกรถของคนร้าย
จนกระจกรถแตกแต่คนขับรถคันนี้ก็ขับหนีไปได้ในที่สุดนะคะ
ทางพ่อผู้เสียชีวิตบอกนี่ไม่ใช่ครั้งแรกเพราะว่าที่บ้านเคยถูกโจรเข้ามาขโมยของแล้วหลายครั้งด้วย
เนี่ยค่ะโอ้โหนี่ภาพอันนี้จับภาพเหตุการณ์ไว้ได้ชัดเลยค่ะกล้องวงจรปิด
แม่ผู้เสียชีวิตค่ะวันนี้เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยบอกว่ามาถึงที่เกิดเหตุเห็นลูกชายนอนกองอยู่กับพื้น
คนร้ายเนี่ยเคยเข้ามาก่อเหตุสองครั้งแล้วโหดร้ายเหลือเกินอยากจะให้ชดใช้ให้สาสมค่ะ
เห็นเขาเขาเกาะรถแล้วก็หันไปทางบ้านเนี่ย ก็เรียกว่าอ้อนมึงขึ้นรถเขาทำไมลูกมึงขึ้นรถเขาทำไม แล้วรถมันก็วิ่งเร็วอะขับเร็ว
อันนี้คือผู้สูญเสียค่ะแต่ว่าตำรวจค่ะคุณผู้ชมค่ะล่าตัวไป
สุดท้ายจับตัวได้แล้วนะคะเนี่ยรถกระบะคันนี้ ครับ
กล้องวงจรปิดค่ะไปจับได้กลางป่าที่ตำบลโคกตูม
อำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีพร้อมกับรถคันนี้เลยค่ะ
ผู้ต้องหาให้การภาคเศษแล้วบอกตำรวจแบบนี้ค่ะ
บอกไม่ได้ไปขโมยของเข้าไปตรงนั้นเนี่ยเขาไปจอดปัสสาวะค่ะ
ปัสสาวะข้างทางแล้วคุณเจริญผู้ตายเนี่ยเห็น
ก็เลยกระโดดเกาะหน้ารถมา อันนี้คือ ครับ
ฟังฟังแล้วก็ลองลองนึกถึงความสมเหตุสมผลดูแล้วกันนะครับ
พอทีนี้พอกระโดดเกาะหน้ารถตัวเองก็ตกใจก็เลยเบรก
ทำให้ผู้ตายเนี่ยร่วงลงจากรถอย่างที่เห็นในคลิปนะคะ
เดี๋ยวก็รอดูการทำงานของตำรวจต่อไปว่าจะยังไงต่อนะคะ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าคุณเจริญเสียชีวิต